แต่ก็เริ่มรู้จักในกรณีนี้

เราเป็นคนที่มีอาชีพคือเป็นผู้จัดการศิลปิน
ฉะนั้นในเรื่องที่เขาบอกว่า
เราเป็นมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพคือคนไม่มีงานอะ

แต่เรามีหน้าที่การงานที่ชัดเจนของเราแค่นั้น
แล้วก็ในเรื่องต่างนานาที่เขาบอกมาเป็นข้อข้อข้อข้อข้อข้อ
ในส่วนนี้ก็จะบอกว่า
เราไม่ได้เป็นพนักงานเราเป็นฟรีแลนซ์
เราทำงานด้วยความเอื้ออาทรซึ่งกันแล้วกัน

ถ้าจะมาบอกว่าเราเป็นมิจฉาชีพ

เพราะสุดท้ายแล้วเรามีหน้าที่การงานของเรา
เรามีแหล่งที่มาของรายได้

แค่นั้นครับผมที่จะชี้แจงในส่วนของผม
แล้วจากส่วนนั้นมันก็เลยมีผลกระทบผลพวงมาถึงน้อง
ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับทั้งเรา

สุดท้ายแล้ว ทั้งหมดทั้งมวล
มันถูกคลื่นถาโถมเข้ามาหาเราทั้งสองคน
แต่สุดท้ายแล้วคนที่โดนเยอะที่สุดคือน้อง
ก็อยากจะให้เห็นใจน้องในส่วนนี้ด้วยครับ
พี่เคนถามในส่วนของ detail ลง detail นิดหนึ่งนะคะ

ประมาณเกือบอาทิตย์ อืมครับผม

โพสต์ที่เขาโพสต์ที่เขาเขียนมาคือต้นเรื่องเลยครับ
แล้วในส่วนของที่เขียนว่าผู้จัดการผีผลัก

เพราะก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะมาเป็นผู้จัดการดารา
เรามีหน้าที่ในการอะ สอนเต้น สอนออกกำลังกาย
แล้วเรายังเป็นคนทำงานร่วมกันกับดาราของเราที่เราดู
ก็คือดูแลฟิตเนส
ในช่วงที่ถ่ายผ่านที่เขาอยากจะหาผู้จัดการมาเสริมทัพอีกคนนึง
เขาก็เรียกเราไปช่วยดูแล
อ่ามันก็เลยเป็นว่าเฮ้ยเนี่ยไปไปมามา
เหมือนแบบผีผลักเราให้เรามาทำเลยนะ
เราก็เลยเรียกตัวเองว่าผู้จัดการผีผลัก

เราทำได้ค่อนข้างดีในบทบาทในหน้าที่นี้ครับผม
มีการเซ็นสัญญากับกองหรืออะไรไหมฮะในการเข้าไปทำงานจุดนี้

ไม่ได้เซ็นว่าตัวเองเข้าไปทำงานในตำแหน่งอะไรในกองประกวดใช่ไหมคะ

กันอีกฝั่งทางกองประกวดที่เขาบอกว่าเรามีการเซ็นสัญญานี่คือ
แต่ว่าเป็นการให้ข้อมูลเท็จอะค่ะ
ในเรื่องข้อมูลตรงนั้นไม่รู้ว่าเท็จหรือจริงแต่แต่ถ้าจะถามถ้าจะถามเคนนะไม่มีครับผมในส่วนการเซ็นสัญญาครับ

ได้อยู่ในการประชุมตลอดนะคะ โอ้โห
อยู่ในการประชุมตลอด ถ้าได้อยู่ในการประชุมตลอด จะบอกว่าไงดีอะ
ถ้าเตรียมงานวันแถลงข่าวเราก็ต้องอยู่งานแถลงข่าวเราก็ไม่ได้อยู่ทั้งสองรอบ
หรือการขั้นตอนการเตรียมงานต่างๆนานา
เราไม่รู้ว่าการประชุมเตรียมงานทั้งหมดมีกี่ครั้ง แต่เท่าที่จำได้ เราไปแค่สามครั้ง
สามครั้งที่เข้าไปได้เอาข้อมูลมาบอกน้องไหมฮะ
ไม่มีครับผม ไม่ได้บอกเลย
เราได้แจ้งกับทางกองก่อนไหมครับว่าเราดูแลน้อง อะเอาไหนก่อน

เราได้แจ้งกับทางกองก่อนไหมครับว่าเราดูแลน้องอยู่ อ่า
เราไม่ได้ดูแลน้องเราเป็นคนดูคิวและขายงานให้น้อง
เวลามีใครติดต่อมาเราก็จะเช็คว่าเฮ้ยมันมีงานนี้นะหรือจะเอางานนี้ไปยูจะรับไหมอะไรไหม
เราไม่ได้เป็นคนดูแล เราเป็นคนขายงานให้น้อง
ครับผม เราได้แจ้งทางกอง ในฐา
คนขายงานให้น้องและดูคิวให้น้องครับผม
สถานะนี้เราได้บอกกองก่อนไหมว่าเราดูแลน้องเรื่องอะไร อ่าฮะในสถานะนี้ครับผมเราเรา
ไม่ได้แจ้งกองครับผม เพราะเพราะเหตุผลอะไร คือเจตนาเจตนาที่เราไม่ได้บอก เพราะว่าต้องการที่อาจอาจจะต้องการปกปิดหรือเปล่า หรือเราอาจจะเห็นว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรก็ได้หรือเปล่า
อุ้ยถ้าปกปิดจริงๆนะไม่ใส่เบอร์หรอก
แล้วเนียนกว่านี้ด้วยไม่เดินไปหาให้เรื่องเกิด
อุ้ยขนาดนี้ดังข้ามคืนผู้จัดการผีผลัก
ซึ่งแบบเอ้าถ้าจะปกปิดจริงนะเรื่องวันนี้ไม่เกิดแน่นอน
เรายืนยันว่าเราไม่มีเจตนาที่จะบอกปิด

ตัวชะเอมอะคะลูกเห็นบอกว่าตอนที่เราแจ้งกับกองประกวด
แจ้งว่าเราไม่มีผู้จัดการไม่มีคนดูแล ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเอไม่มีผู้จัดการแล้วก็ไม่มีคนดูแลค่ะ
ก่อนอื่นที่เอมจะพูดประเด็นนี้นะคะ
ซึ่งอันนี้เอาตามความรู้สึกของเอมนะคะ

ต่อมานะคะกัลยาณมิตรอันนี้คือง่าย
เพราะว่าก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เลี้ยงที่
ขอโทษค่ะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง
ที่อาจจะหยิบยืมความช่วยเหลือให้กันและกัน

จะขอโฟกัสที่พี่เลี้ยงนางงาม

ไม่ว่าจะเป็นซ้อมเดิน
เตรียม เตรียมความพร้อมต่าง

ตลอดเวลาที่อยู่ในกอง

และอันต่อมาก็คือผู้จัดการซึ่ง
เป็นคำที่กว้างที่สุดนะคะ
แล้วก็เป็นคำที่คนทั่วไปเข้าใจมากที่สุด

คนที่เราตกลงให้จัดการ

ซึ่งอาจจะเป็นงานอาจจะเป็นชีวิตส่วนตัว

ซึ่งตรงนี้หมายความว่าเขาต้องรู้ทุกอย่างของเรา

ไม่ว่าตอนนั้นเราทำอะไรอยู่

ซึ่งมันเป็นเรื่องของความต่อเนื่อง

เรียกว่าเขาจะยกเลิกสัญญาจ้างต่อกัน

เอมกับพี่เซพี่เคนไม่ได้มีสัญญาต่อกันค่ะ

เพราะว่าหลายคนรวบความหมายเข้าด้วยกัน

มันยากที่เราจะพูดได้ว่า

แล้วเราก็สามารถแยกแยะออกมาได้
ซึ่งเอมต้องขอโทษจริงๆนะคะ
ในความผิดพลาดด้านการสื่อสาร
ที่เอ็มพยายามจะอธิบายให้มันรวดเร็วแล้วก็ง่าย
เพราะว่าตอนนั้นเรากำลังจะได้พบกับคุณปุ้ยแล้ว
เคนเข้ามาดูแลเองตั้งแต่เมื่อไหร่คะทำเขาบอกว่าสอง

รู้จักกับน้องมาสองปีกว่าครับผม

ตอนแรกที่เอมจะลงอะค่ะ บอกตรงๆเลยนะคะว่าไม่ได้คิดถึงมงกุฎมากมายนัก เพราะว่ามันเป็นครั้งแรก
แล้วพอถึงจุดที่อะเราเริ่มมีการสัมภาษณ์ เราเริ่มต้องออกสื่อเยอะ
เขาก็กลายเป็นไม่สามารถทำงานเหล่านี้ได้
นั่นก็เป็นเหตุผลที่เราคุยกันว่าเออถ้าไม่ไหวจริงๆอะถ้างั้นเราส่งตัวเองต่อดีกว่า
แล้วอีกอย่างคือเราชอบแล้วและแนวทางที่ร่วมกันนะคะคือแนวทางที่มันเข้าใจร่วมกันอะ

งั้นเอ็มขอตอบเรื่อง keyword ก่อนนะคะ
คือเอมไม่เคยเห็นค่ะและยืนยันด้วยชีวิตว่า

ก็ไม่นะคะไม่ได้พูดอะไรเป็นพิเศษเลย
เพราะว่าเราไม่ได้คุยกันเรื่องชีวิตส่วนตัวอยู่แล้ว
อย่างที่บอกว่าเป็นโบรกเกอร์เมื่อก่อนเนี่ย
ก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนี้ด้วย
เพราะว่าเอมกับพี่เคนก็คือ
ระหว่างที่รู้จักกันนะเอ็มอยู่ต่างประเทศค่อนข้างเยอะ

เวลากลับไทยเนี่ยก็หางานให้บ้าง
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหาแล้วได้ทำ

หมายความว่าคนที่รู้จักคนในกองมาก่อนอะ

เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็บอกว่า

ช่วงที่ไป ช่วงที่ไปหัวหินนะคะ ค่ะ นักข่าวใช่ไหมคะ

ว่าเอมคุยกับทุกคนในกองด้วยความเป็นมิตร
เอมอยู่กับทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกมากๆ
ซึ่งสิ่งนี้มันไม่ใช่เราทำเพื่อคะแนนนะคะ
แล้วที่หัวหินนะคะ พี่ๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ครึ่งหนึ่งก็คงเคยพบเอมาก่อนแล้ว
ขอถามว่าวันนั้นนะคะเป็นพี่ที่อยากคุยกับเอม
หรือเป็นเอมที่เดินเข้าไปหาพี่ๆให้สัมภาษณ์คะ
และทุกสัมภาษณ์สดเอมก็ไม่เคยชะงัก อาจจะมีพูดผิดบ้าง
แต่ว่าเอมไม่เคยที่จะหยุดคิดนานเกินไป
และสามารถถามกรรมการทุกคนได้

ซึ่งรวมกันแล้ว สิบเจ็ด ท่าน เป็นกรรมการผู้ทรงเกียรติ
ว่าวันนั้นเขาส่งคำตอบให้เอมหรือไม่ค่ะ
ขอให้กรรมการทุกท่านเป็นพยานให้เอมด้วย
แสดงว่ายืนยันว่าเราไม่ได้รับสิทธิพิเศษใดๆมากกว่าผู้เข้าประกวดท่านอื่น เอมไม่ได้

สิทธิพิเศษมันคือการเอาเปรียบถูกไหมคะ

เราคิดว่าเราโดนกีดกันไหมฮะเฟย์

เอ็มทราบว่ามันมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้น
อาจจะด้วยการสื่อสารภายในอะไรบางอย่างที่เอ็มก็ไม่ทราบ
เพราะว่าหลังจากที่เอมพบกับพี่ปุ้ยอะค่ะ

และเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว
คือพี่เคนจะพูดไหมคะ อะในส่วน
ในส่วนที่วันนั้นที่จะเข้าไปคุยอะครับ
คือด้วยเราก็รู้อยู่เต็มอกว่า
ฉะนั้นเราเข้าไปน้องหันซ้ายหันขวาไม่มีใคร
ด้วยความที่น้องทำงานเหนื่อยมากแล้วน้องทำงานไม่ไหว
ก็ได้ตกลงกันว่าเฮ้ยเนี่ยหนูไม่ไหวแล้วอะหนูจะยังไง
หนูหันซ้ายหันขวาไม่เจอใครเลย
บอกว่าเฮ้ยแต่พี่เป็นคนในกองนะจะยังไง
ฉะนั้นเราควรจะต้องเข้าไปหาผู้ใหญ่ไหม
ถ้าเราจะต้องไปดูน้องแล้วเราจะไม่น่าเกลียดในสายตา
จะได้ จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำอะ มันโอเคแล้วแนวทางแก้ไขจะเป็นไปในทางไหนครับ
คือเอมก่อนหน้านั้นต้องบอกว่าเอมมีปัญหาสุขภาพเล็กน้อย
แล้วก็ด้วยความที่ส่งตัวเองอะค่ะมันทำให้เราทำงานต่อไม่ไหว
จากเรามักจะใช้เวลาดูแลตัวเอง แล้วก็ทำงานให้กับกองด้วย
ดังนั้นเราไม่รู้จักใครอะค่ะ คือพี่เคนเนี่ยเป็นคนเดียวที่มีศักยภาพที่จะทำในจุดจุดนี้
เราก็เลยตั้งใจที่จะพาเขาอะไปแนะนำให้พี่ปุ้ยรู้จักในฐานะที่ต่อจากเนี้ยจะเป็นคนส่งเรา
แล้วปรึกษาว่ามันโอเคไหม
เพราะว่าผู้ใหญ่ในกองค่ะก็เหมือนพ่อแม่ของกอง
ถ้าเราเป็นลูกแล้วเรามีปัญหาเราต้องวิ่งเข้าหาพ่อแม่ค่ะ
วันนั้นเราก็เข้าไปโดยที่ไม่ได้ปิดบังอะไรเลย
เบอร์หนูก็ไม่เคยเอาลงแม้แต่ครั้งเดียว

ก็ตอนนั้นเขาไม่ได้พูดอะไรค่ะเขาก็เขาก็รับทราบแล้วก็บอกว่าให้พักผ่อนก่อน
เพราะว่าตอนนั้นเอ็มเพิ่งมาจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะคือวันรุ่งขึ้นไม่ต้องเข้ากอง
ให้พักผ่อนแล้วก็ค่อยไปเจอกัน
แล้วเขาไม่ได้บอกเหรอคะว่าเคนเป็นไม่ได้นะก็คือไม่ได้บอกเลยเหรอคะว่ามันไม่ได้ เรื่องการผิดกฎกติกามารยาทอะไรทุกอย่างเขาไม่ได้แจ้งจะมาอยู่ตำแหน่งนี้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้พูดคำนี้เหรอ ไม่มี ครับ ผม ทราบอีก ทีตอนที่โพ
ใช่ทราบอีกทีคือตอนที่โพสต์ครับ ก็มาแบบตูม ค่ะ
คือ ระยะเวลามันนานไหมคะที่ปล่อยระยะเวลาที่แบบว่าคลุมเครือช่วงนั้นที่แบบว่ายังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนแล้วมันกลายมาเป็น เรื่องดราม่า เอ่อ มันคือคืนวันนั้นเองอะใช่ ไหมคะ คือเอมไม่ แน่ใจช่วงเวลาชั่วโมง คืน คืนวันนั้นเลยครับผม
แต่ว่าความจริงแล้วอะค่ะเราพาไปปรึกษาถูกไหมคะ
ซึ่งถ้าคำตอบมันคือเขาไม่เห็นด้วยเนี่ย
แต่เนื่องจากเราไม่ได้รับคำตอบอย่างนั้น
เราก็เลยเราก็แค่ยอมรับอะค่ะเราก็คิดว่าโอ้มันคงโอเค
จนกระทั่งนั่นแหละค่ะเห็นโพสต์นั้น เพราะว่าเขาไม่ได้ปฏิเสธอะค่ะ
เขาแค่บอกก็โอเคดูแลสุขภาพกลับบ้านค่ะ

บอกตรงๆว่าตกใจนะคะ เพราะวันนั้นอะเราไม่ได้คุยไว้ก่อน
เราอาจจะพูดในแง่ของปัญหาสุขภาพว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่ไหวอะ
เราไม่อยากจะล้มลงไปในกอง หรือว่าล้มลงต่อหน้าสื่อให้สื่อดูไม่ดี
เราก็ขอเขาอย่างเดียวก็คือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
พร้อมกับเพื่อนอีก ยี่สิบเก้า คน
เพราะว่าเราเริ่มมาพร้อมกันนะคะ
สิ่งสำคัญมันไม่ใช่มงกุฎที่อยู่บนหัวของเอม
แต่มันคือการที่เราได้เดินไปถึงเป้าหมาย
แล้วมันก็คือการแสดงความขอบคุณต่อทุกคนที่สนับสนุน

เพราะเอ็มเดินไปพร้อมกับความรักของคนมากมายจริง
ดังนั้นตอนนั้นนะคะเราพูดกับเขาก็เท่านี้
เพราะฉะนั้นสละสิทธิ์หรือไม่อะมันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก
มันแค่คำกับตัวเขียนไม่กี่คำเท่านั้นเอง
แต่เอมไม่ต้องการที่จะละสิทธิ์ที่ชอบทำของเอมออกไป

เพราะที่ผ่านมาเอมอยากบอกว่าเอ็มก็มีเรื่องที่อยากพูด
และมันเกิดการฟังความข้างเดียวขึ้นค่อนข้างเยอะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะถ้าทุกคนได้ฟังหมดแล้ว
และต้องขอบคุณกองที่ได้ให้โอกาสเอมแถลงข่าว
ขอให้กองเป็นผู้พิจารณาเรื่องการสละสิทธิ์ของเอมก็แล้วกันค่ะ แสดงว่าเอมไม่ตัดสินใจไม่สละสิทธิ์เองแน่นอนต้องให้กองเป็นคนพูดอย่างนั้นใช่ไหมเอม ค่ะ
เพราะถือว่าตอนนี้เขาได้รับทราบแล้วค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ที่สำคัญคือไม่ใช่แค่กองเอมาอยู่ตรงนี้ได้
ด้วยความรักความชอบของหลายคน

มันไม่ใช่แค่กองหรือเอม แต่ประชาชนทุกคนต้องรู้ค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
และเรื่องบางเรื่องถ้าสังคมอยากตัดสิน
ก็จะขอให้เป็นไปตามการตัดสินของสังคม
เพราะว่าบางทีอะค่ะ เอมอยากให้คนในอนาคตมองย้อนกลับมา
แล้วเป็นผู้ตัดสินความชอบธรรมให้เอมเองดีกว่า
เอมขอแจ้งเรื่องหนึ่งนะคะ ว่าปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้น

จากการอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น
มันทำให้เอมพิมพ์เป็นจดหมายไปแล้ว

แต่ว่าเบื้องต้นเขาขอจดหมายพร้อมกับใบรับรองแพทย์
ซึ่งตอนหลังเปลี่ยนเป็นจดหมายที่ไม่มีใบรับรองแพทย์

หากหลักฐานทางการแพทย์ของเอไม่ได้รับการเปิดเผย

มันก็จะกลายเป็นหลักฐานเลื่อนลอยเท่านั้น
เอมจึงตัดสินใจที่จะไม่ส่งจดหมายไปเมื่อวานนี้ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเอมไม่ได้รับการติดต่อจากกอง
เรื่องของการทำกิจกรรมนะคะ
คือเอไม่ทราบว่าเพื่อนไปไหน
เอมไม่ทราบว่าเขาทำอะไรกัน
แล้วเขาก็ไม่ได้อนุญาตให้เอมเข้าไปในกอง
สิ่งที่เขาติดต่อทั้งหมดมีแค่เรื่องใบสละสิทธิ์เท่านั้น
แต่ความจริงเอ็มก็พร้อมที่จะกลับเข้าไปในกอง

แล้วต่อมาก็คือเรื่องการอยู่ในกอง

เอ็มคิดว่าในเมื่อเราขอให้เป็นวิจารณญาณของกองแล้วอะ
หนูก็จะน้อมรับทุกอย่างที่ผู้ใหญ่เป็นผู้ตัดสินใจ
แต่ถ้าให้เอมพูดอะไรสักอย่างค่ะ
เอ็มก็จะขอที่จะไม่สละสิทธิ์ด้วยตัวเอง

ที่เอมรู้สึกว่ามันชอบทำกับเอมในตอนนี้
เอ็มคิดว่ามันคือความเข้าใจผิดค่ะ
ซึ่งก็หวังว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายลงหลังจากการสัมภาษณ์ครั้งนี้
เอ็มคิดว่าคำว่าสละเอ็มต้องเป็นคนพูดเองนะคะ

ถ้าเราสละให้เขาไป หนึ่งร้อย

เอมคิดว่าจุดเนี้ยผู้ใหญ่จะตัดสินใจอย่างไรกับสิทธิ์ของเอม
ขอให้มาจากทางฝั่งผู้ใหญ่ค่ะ

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสละเองก็ได้

อันนี้ต้องแล้วแต่ความกรุณาของกองค่ะว่า

เพราะอย่างที่บอกว่าเอไม่ต้องการผ่านเข้ารอบ

ที่สำคัญคือเอ็มไม่เคยต้องการเป็นผู้ชนะอยู่แล้วตั้งแต่ต้น
มองว่าการชนะที่แท้จริงในการประกวดอะค่ะ
มันคือการได้ทำอะไรที่เราต้องการทำจริงเพื่อสังคม

ถ้าเราได้เดินไฟนอลวันนั้นมันก็คือเราชนะไปแล้ว
เพราะฉะนั้นการที่ไปเดินวันนั้นนะคะ มันคือจุดสิ้นสุด
การเดินทางทั้งหมดของเอมค่ะ
เอมคิดว่า คนเรามันมีหลายคือมีหลากหลายนิสัยมีหลายคนสื่อสารกัน
ซึ่งบางทีอะค่ะข้อมูลที่ผิดพลาดเล็กน้อย
เวลาที่คลาดเคลื่อนเพียงนิดเดียว
มันก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดที่ใหญ่หลวงได้
เบื้องหลังหลังจากเอมกลับไปแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นเอมไม่ทราบ
แต่สิ่งที่มันระเบิดออกสู่สาธารณชน
จนกระทั่งความเข้าใจผิดลุกลามใหญ่โต
หรือว่าอาจจะเป็นการเสริม
เรียกว่าเสริมความเข้าใจผิดแล้วกัน

มันก็คือโพสต์นั้นคือเสริมให้คนคิด
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเสริมข้อมูล

ก็อาจจะไม่เกิด แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปต่อไหวไหม
ที่สำคัญก็คือความซื่อสัตว์และจริงใจของเอม
คือเอ็มมีปัญหาและเอ็มตัดสินใจเข้าไปปรึกษา
และพาคนที่เอ็มคิดว่าจะช่วยแก้ปัญหาให้เอ็มได้เข้าไปด้วยค่ะ
เอ็มคิดว่าต้องถามผู้โพสต์นะคะ
เพราะว่าก็เอมก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกันตอนที่พูดคุย
แต่เอ็มก็ไม่ได้รับ การตอบรับที่คล้ายคลึงกับโพสต์นั้นเลยค่ะ
อันนี้มันวัดไม่ได้นะคะ ได้รับการแนะนำสมมติว่าหนูรู้จักกับพี่นิด้าใช่ไหมคะ
แล้วหนูเดินไปพี่นิด้าชุดเนี้ยสวยไหมหรือพี่นิด้าชอบลิปสติกสีแดงหรือสีนูดมากกว่ากัน
เล็กน้อยแค่นี้มันก็เป็นคำแนะนำถูกไหมคะ
แล้วถ้าเราทำกับเรื่องเล็กน้อยถี่ๆหรือเราทำทุกวันแต่ว่าไม่ได้มีพันธะต่อกัน
จะรู้ว่าเอ็มใช้เวลาหน้ากล้องค่อนข้างมาก
และเอมให้สัมภาษณ์ตลอดด้วยความเต็มใจและที่สำคัญก็คือเต็มที่
เอมไม่เคยเดินออกไปก่อนแล้วเอมก็ไม่เคยมาช้า
มันอาจจะมีบ้างที่ตารางในกองทำให้เราจัดการอะไรไม่ทัน
ซึ่งอันนั้นมันอยู่ที่ความลงตัวของแต่ละคนการแบ่งกลุ่มหรืออะไรต่าง
แต่เอมไม่มีปัญหากับการทำงาน
ยกเว้นอาจจะมีไม่ไหวบ้างบางทีก็ไปนั่งพักดมยาดมหรืออื่นๆ
เอ็มขอยืนยันว่าเอ็มเต็มที่กับทุกวันค่ะ และเอ็มก็ตั้งใจมาตลอดที่จะทำให้ดีที่สุด

แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลย

แล้วก็มีหลายคนที่เป็นห่วงวันที่เราหายไป

เยอะค่ะ ที่เราหายไปนี่คือไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไม่ร่วมกิจกรรมกองประกวดแต่คือเราไม่ได้รับแจ้ง ไม่

คือวันนั้นเช้าวันนั้นหนูไปโรงพยาบาลค่ะ

และเมื่อเราพบว่าโอเคมันมีปัญหาจริงๆเรื่องสุขภาพ
แล้วเราอยากปรึกษาว่าถ้าเราทำต่อเองคนเดียวเราคงไม่ไหว
เราก็เลยเรียกพี่เคนเพื่อจะพาให้เขาไปเจอกับพี่ปุ้ย
แล้วนั่นก็คือวันสุดท้ายค่ะที่เอมได้พบคนในกอง

คือมันตอบไม่ได้เพราะว่าถ้าเราบอกว่าเราโดนเตะตัดขาค่ะ
หมายความว่าเรากังขากับวิจารณญาณและการให้คะแนนของกรรมการ
ซึ่งเอมีความเคารพให้เวทีนี้เป็นอย่างมาก
นี่เป็นที่ที่ทำให้เอมได้พูดสิ่งที่อยากพูด
ทำให้เชอเอมมีตัวตนในฐานะคนคนหนึ่ง
ด้วยความคิดทัศนคติจริง
ไม่ใช่ด้วยรูปลักษณ์หรือว่าอะไรเลย
เพราะฉะนั้นนะคะที่ได้มงเพื่อนคนไหนก็ตาม

แล้วเอ็มก็รู้สึกมาตลอดว่าแบบทุกคนก็สบมง

หลายคนที่เขามีอาชีพอื่นที่อยากทำ
เอ็มมองว่าทุกคนมาตรงเนี้ยเพราะมีอนาคต
ไม่ได้คิดว่าเราเล็งที่มงกุฎเพียงแค่อันเดียว
ถ้าปีนี้ทุกอย่างมันไม่ราบรื่นปีหน้าเราอยากจะมาอีกไหมเวทีนางงาม
ปีหน้าเอ็มก็ยังไม่แน่ใจนะคะ
เพราะบอกตรงว่าเจอเหตุการณ์นี้
แล้วก็เราไม่ได้รู้จะไปต่อยังไงอะค่ะ
หนูแค่คิดว่าหนูมาทำให้ดีแล้วก็ดีที่สุด
มันเป็นสิ่งที่มาเร็วแล้วก็ไม่ทันตั้งตัว

ขอจบที่ปีนี้ในเวทีนี้
ในปีที่เอมเป็นตัวของตัวเองจริง
ไม่รู้ว่าปีหน้าเอ็มจะแบกความคาดหวัง

หรือเหมือนว่าเราอยากจะแก้ไข

เพราะว่าปีนี้เราใส่ไปหมดแล้วจริง

ภูมิปัญญาทั้งหมดในชีวิตของเอม
เอมอยากให้ถามเพื่อนๆของเอมค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่า
เนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีพยาน แต่เอ็ม

เขาจำมิตรภาพนั้นได้

เหนื่อย ดูระโหย

เราหลับไปกลางคัน หรือมีบ้างที่เราเชื่องช้า แต่มันไม่ได้กระ
ทำด้วยความตั้งใจหรือว่าจงใจ เอ็มทำเท่าที่เอ็มไหว เอ็มทำจน
กว่าเอมจะไม่ไหว แล้วนี่ก็คือความจริง ถ้าหากหนู
เคยทำอะไรสักอย่างที่ทำให้คนในกองไม่ว่าใครก็ตามคุณ
ข้องหมองใจด้วยความจำเป็นหรือไม่จำเป็น เอมต้องขอโทษทุกคนจากใจมาที่ตรงนี้ด้วยค่ะ แต่เอม
เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนของเอมคงจะตอบได้ ว่าตลอด
เวลาที่ผ่านมาเราดีกับเขาจริงๆไหม โอเคค่ะ ใน เรื่องของ เชมัน เช ที่ทนายมาด้วยคือไงคะจะมีการดำเนินคดี
เผอิญว่ามันมีการโพสต์ถึงข้อกฎหมายอะ
ค่ะซึ่งในส่วนนี้ต้องยอมรับว่าเอไม่ได้มีความ
รู้และจะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ เอ็มก็เลยขอพา
พี่นิด้าค่ะมาชี้แจงในข้อกฎหมายต่างๆ ซึ่งขอให้พี่นิด้าได้
พูดรวดเดียวได้ไหมคะ อ๋อค่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่ขอถามเรื่องนี้ก่อนในข้อสัญญาที่เซ็นตอนเข้าเป็นผู้ประกวดสามสิบคนสุดท้าย มันครอบคลุมอะไรขนาดไหน อันนี้แหละค่ะที่ต้องให้พี่นิด้าพูด
โอเคค่ะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องขออนุญาตเกริ่นก่อนนิดนึงนะ
นะคะว่า จริงๆเรียกเป็นที่ปรึกษากฎหมายก็ได้นะคะ
เพราะใช้คำว่าทนายความทุกคนก็จะแบบว่าเอ๊ะทำไมชีวิตมันเกี่ยวข้อง
กับการฟ้องร้องอยู่ตลอดเลย แต่ต้องไม่ได้เลย มันดูสะอิดสะเอียนเราไม่อยากให้มีความ
รู้สึกว่าเราเอาทนายความเข้ามาเกี่ยวข้อง
กับทุกมิติของชีวิตนะคะ ไม่งั้นมันจะเดินกันไปลำบาก
แต่ว่าณเวลาเนี้ยที่มีทนายความมานั่งอยู่
เพราะว่าน้องได้เดินเข้ามาปรึกษานะคะ คน เรื่องเนี่ยเกิดมา
แต่วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ จนถึงวันนี้เนี่ยทุกคนรอคอยน้องออกมาแถลงข่าว ทุกคน
ก็จับจ้องว่าเอ๊ะเพราะอะไรถึงยังไม่มาไม่มาเสียทีจริงๆน้อง
เนี่ยได้ติดต่อเข้ามาพูดคุยในช่วงต้นๆเลย ไม่กล้าออกมาแถลงข่าว
เพราะว่าไม่รู้ว่าสามารถทำได้แค่ไหนอย่าง
ไรและไม่เกิดผลกระทบกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเราก็พยายาม
เอ่อดูระยะเวลามาตลอดจนคิดว่าถึงวันเนี้ย มัน
จำเป็นที่จะต้องออกมาพูดแล้ว แม้ว่าวันนี้สิ่งที่พูดเนี่ยมันอาจจะไปกระท
ใครบ้าง แต่ว่าต้องถือว่านี่เป็นการออกมาพูดเพื่อปกป้องส่วนได้เสียของตัว
เราแล้วนะคะ ทีนี้ในส่วนของตรงนี้ค่ะ
พี่เอ่อนิด้านะคะได้เข้ามาให้คำปรึกษาน้องนะคะ เท่าที่ดูทั้งหมด
แล้วเนี่ยในส่วนของตัวพี่เคนก่อนนะคะที่ว่าเป็นผู้จัดการผีผลัก
หรือว่าอะไรที่คุยกันทั้งหมดแล้วพี่เคนเนี่ยไม่ได้เซ็นสัญญา
เลยนะคะกับทั้งทางไม่ว่าจะฝ่ายไหนไม่อยากไม่ขออนุญาต
ไม่แตะชื่อแต่ว่าอย่างในในกองประกวดเนี้ยมันก็จะมีหลาย
ฝ่ายไม่ว่าจะฝ่ายไหนฝ่ายทรัพย์ฝ่ายเจ้าของฝ่ายอะไรใดๆตรงนี้ไม่ได้มีการ
เซ็นสัญญานะคะ กติกาอะไรเป็นอย่างไรไม่เคย
นำมาแสดงชี้แจงแล้วก็ไม่ได้ให้รับ
ทราบ นิด้ามองว่าในส่วนตรงนี้นะคะถ้า
เป็นมืออาชีพมันจะต้องมีลายลักษณ์อักษรที่จะสามารถเอามายืนยัน
มาอะไรได้นะคะ ดังนั้นในส่วนของตรงเนี้ยเมื่อพูด
คุยกันแล้วในเมื่อตรงนี้เป็นฟรีแลนซ์ แล้วก็ไม่ได้มีการ
เข้าร่วมประชุมทุกครั้งนะคะ แล้วก็ในส่วนถึงเมื่อสักครู่ที่พี่เคนกล่าว
ไปนะคะว่าได้มีการเข้าร่วมประชุมในบางครั้งนะตรงนั้นน่ะตรงนี้อยาก
ให้ออกมาชี้แจงว่าในการเข้าร่วมประชุมนั้นมี secret อะไร
ที่เรารู้สึกว่ากังวลแล้วตัวน้องได้รับประโยชน์จากตรงนั้น ตรงเนี้ยทั้งตัวอย่าว่าแต่น้อง
แม้แต่ทนายความเองเราก็อยากให้ไขข้อตรงนี้นิดนึงเพื่อที่อะไร
เพื่อที่เราจะได้แนะนำต่อว่าเอ๊ะไอ้ส่วนตรงนี้น้องควร accept กับมัน
หรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงแต่ตรงเนี้ยตัวทนายเองก็ยังไม่ได้ทราบ
ข้อเท็จจริงในรายละเอียดตรงนั้นนะคะ แล้วก็ในอีกประเด็น
หนึ่งนะคะในเมื่อข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงตรงเนี้ยมัน
มันไม่ได้ชัดเจนแล้วมันคลุมเคลืออยู่ว่าใครสถานะอะไรอย่าง
ไรนะคะ ในการที่ ถูกกล่าวขมวดว่าเป็นมิจฉาชีพ สองพันยี่สิบ ซึ่งตอนนี้มัน
ไม่รู้ว่ามันหมายถึงใครในระหว่างสองคนนี้หรืออาจจะทั้ง
คู่หรือเปล่า จริงๆจริงๆเราค่อนข้างที่จะกัง
วลมากกับการใช้คำนี้คำว่ามิจฉาชีพเนี่ยคือถ้าพูดกัน
ภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยมันก็คือโจรนะคะ ใน
Worst case ของเรื่องนี้พูดถึงในในในความ
แย่ที่สุดของเรื่องนี้นะคะถ้าหากมองว่าในความ
สัมพันธ์ของเขามันก่อปัญหามากคุณไม่ควร
จะรู้จักกันตั้งแต่ต้นในการที่จะเข้ามาประกวดนะคะ สิ่งที่แย่ที่สิ่งที่แย่
ที่สุดสำหรับเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของการผิดสัญญาใน
แพ่ง ไม่ใช่เรื่องของการกระทำความผิดอาญาอะไรที่มันจะ
เลยเถิดไปถึงเรื่องของความเป็นโจรดังนั้นเนี่ยในในตรงเนี้ยน้อง
ก็เลยได้เข้ามาพูดคุยว่าหนูสามารถออกมาเคลียร์ตัวเองได้หรือยัง
ก็เลยจนถึงว่าแบบควรต้องควรต้องทำแล้วแหละ เพราะว่า
เนื่องจากแฮชแท็กดังกล่าว แล้วก็สังคมโซเชียลตอนนี้ก็
คือทุกคนคือมิจฉาชีพโกง เราในตอนนี้อยาก
ให้ดูว่าจุดตัดของความโกงก่อนว่ามันคืออยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ ในแง่ของกฎหมายนี่ยัง ไงฮะเราจะฟ้องร้องกลับหรือใหญ่ อะไร ยังไงอะ สู้ยังไง หรือเราจะฟ้องยังไง ในเรื่องของฟ้องร้องอันนี้พูดจริงๆนะ
คะว่าตัวแม้แต่เป็นทนายความยัง
ชีพด้วยการได้รับเงินจากการจ้างว่าความก็ตาม แต่ไม่ได้ประสงค์
อยากจะยุยงให้ใครเป็นความนะคะ ในเบื้องต้นเนี่ยก็คุยว่าให้
เกิดความเข้าใจก่อนนะคะ อาจจะมีการแก้ไขหรือหาทางออกที่ดีกัน
ต่อไปได้นะคะแต่ว่าในในวันนี้ที่ทั้งทั้ง
พี่เคนแล้วก็ทั้งตัวน้องเชอเอมออกมาแถลงข่าว
แล้วก็ตัวนิด้าด้วยซึ่งดูแลน้องก็อยากออกมาปกป้องว่าขอขอ ให้แก้ไขในส่วนตรงนี้
เถิดนะคะว่านิด้ามองว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะ การกระ
ทำดังกล่าวเนี่ยถึงแม้ว่าจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดหรือไม่ดีมัน
ไม่น่าจะใช่เป็นเรื่องของความเป็นมิจฉาชีพ ซึ่งณตอนนี้ยังไม่ได้คุยกัน
เรื่องฟ้องร้องนะคะเราเรายังเรายังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะคะ ซึ่งตอน
เนี้ยคุยกับน้องแล้วก็พี่เคน เรายอมรับได้
คำวิจารณ์ต่อให้เป็นคำหยาบคาย
หรืออะไรก็ตาม ซึ่งเรามาอยู่ตรงจุดนี้แล้วน้องเองน้องก็ยอมรับ
นะคะ แต่ว่าถ้าเลยเถิดไปมากถึงวันนั้นเนี่ยเราก็
ไม่รู้ว่าเราจะตัดสินใจอย่าง
ไรแต่ณเวลาเนี้ยเรายังไม่ได้มีความ
การตัดสินใจแบบนั้น เราไม่อยากให้ทุกคน
เข้าใจว่าเอะอะควงทนายเอะอะเอากฎหมายมาขู่เราเราไม่ได้อยาก
ให้ทุกทุกมิติของชีวิตเป็นเรื่องของกฎหมายมันยากนะคะ
ขอบเขตได้แค่ไหน อันนี้ณตอนนี้ยังยังนะคะณตอนนี้ยัง
แต่นับจากนี้เราคงต้องคุยกันต่อไปว่าสถาน
การณ์มันดีขึ้นหรือว่ามันแย่ลงค่ะ เอ่อก็ยังไม่ได้คุยค่ะคือ จะฟ้องจะฟ้องใครครับ
ต้องถามว่าจะฟ้องใครตอนเนี้ย พูดตรงๆเลยนะตอนเนี้ยที่เห็นข่าว
ภาพว่าทนายถ่ายรูปคู่กับน้องว่าแบบเก็บหลักถงหลักฐานอะไรไว้เรียบร้อยแล้วยัง
นะคะ ใครเบาได้เบานะคะ ลบได้ลบนะคะ ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย ยังไม่ได้มีความ
คิด มาให้ไหมครับเพราะว่าเห็นเห็นในเพจว่าแบบเหมือนมีบางคนที่แบบทีมตัวเองรวบรวมหลักฐานอะไรเงี้ยเตรียมเป็นวิสอนอแล้ว ทะทะลักค่ะ inbox ทะลักมาก จริง ทางทางนี้ยังไม่ได้
จริงส่งเข้ามาในในอินบล็อกเนี่ยเยอะมาก
พอรู้ว่าเราได้มาดูแลน้องจริงๆก็จะมีคนที่รู้
รู้สึกว่า ต่อให้ไม่ใช่ติ่งน้องอะ ยังบอกเลยว่าพี่อันนี้แรงมาก
เถิดไปถึงว่าเป็นผู้หญิงขายโอ้ไอ้คำนี้มาจัง
เลยนะคะเบาได้เบาเนี่ยเราขอ ค่ะ ทนายครับขอถามนิดนึง ในแง่กฎหมายถ้าเกิดว่าน้องโดนบังคับให้สละสิทธิ์จริงๆ จากกองประกวดจริงๆเราสามารถฟ้องกองประกวดได้ไหมถ้าเกิดน้องรู้สึกว่าน้องไม่ยุติธรรมไม่โดนโดนโดนกระทำไม่ยุติธรรมต่อตัวน้อง เองค่ะ ไม่ได้รับความยุติธรรมจากกอง ฟ้องได้ไหมนะตรงนี้ต้องต้องเรียนตาม
ตรงว่าทนายยังไม่ได้ดูในข้อกฎหมายตรงนั้นนะคะแต่แต่แต่ถามว่า จิตใจ
เราอยากจะฟ้องไหม ไม่มีจิตใจเรายังไม่ได้มีเรื่อง
ฟ้องณเวลานี้นะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่องของการสละสิทธิ์เนี่ยได้
คุยกับน้องว่าคือน้องรู้สึกว่าน้องไม่ได้ทำอะไรผิดอันนี้คุยตรงๆนะ พี่เคนอายุ
เท่าไหร่แล้วจะห้าสิบแล้ว นะ ไม่ถึงนะ น้องนะคะจากที่ทุกคนได้เห็นศักยภาพ อุ้ย ไม่ถึง
ทัศนคติของน้องคือถามว่าหยิบยกเรื่องทัศนคติมา
ทำไมจริงๆถ้าเขาดีเราก็ชมเขาไปเถอะนะคะแล้วก็
คือถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เขาต้องการ
ปิดบังจริงๆคิดว่ามาตกม้าตายด้วยเรื่องแค่นี้เหรอคะ
เปิดใจให้น้องนิดนึงนะคะ เราช่วยดูว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย
เขาตั้งใจปิดบังแล้วมาโป๊ะแตกจริงๆหรือว่าเจตนา
ไม่ได้ต้องการปิดบังอะไรเลย ในเมื่อข้อมูลของพี่เคนเนี่ยก็อยู่ในอิน
ตาแกรมนะคะแม้แต่ในตอนกรอกใบสมัครไม่ได้
กรอกว่ามีพี่เลี้ยงหรือไม่มีอะไรยังไง
ก็ในเมื่อณเวลานั้นมันไม่ได้มีจริงๆแต่ Instagram ได้ให้ไป
ถ้าโดยปกติของของตัวนิด้าเองรับสมัครงานให้กรอก
ข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เช็คประวัติลูกน้องก่อนรับทุกครั้ง
นะคะ เราก็จะเป็นเช่นนั้นนี่นี่คือเหตุผลของการที่เราให้กรอกใบสมัคร
นะคะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้อยากให้ความ
เป็นธรรมกับน้องด้วยว่าสติปัญญาอย่างนี้ถ้าสมมุติว่า
จะตั้งใจปิดบังจริงๆไม่ต้องมานั่งโต๊ะแถลงข่าวแบบนี้แน่นอน

เดตว่าแต่ละคนมีลูกค้าอะไรในมือบ้าง
สามารถขายอะไรไปได้บ้างแค่นั้น
แล้วหลังจากนั้นก็โควิด
Sponsorship ครับเราก็จะรู้แต่ในเรื่องที่เราจะต้องอัปเดตว่า
ฉันขายอะไรได้บ้าง วันนี้เราขายอะไร เราขายอะไรพลาดไปบ้าง
สิ่งที่รายงานมีแค่นั้นสิ่งที่ประชุมมีแค่นั้นสิ่งที่เราต้องการ
แต่ ทางฝั่งนั้นก็บอกว่าเราเข้าประชุมจนรู้กลยุทธ์อะไรต่างๆของเวที ทุกอย่าง เลยอะค่ะมันอันนี้มันไม่ตรงกันนะคะไม่รู้จะเชื่อใคร จริง ทุกอย่างเออใช่ อะข้อมูลไม่ตรงกันแล้ว
แล้วทำไมหนูยังใส่ชุดสีแดงไปวันนั้นอีกคะ
เอมคิดว่าเราคงไม่เอาคะแนนมาเสี่ยงเพื่อดึงความเด่นนะคะ
โดยเฉพาะถ้าเรารู้ว่าทั้งกองเขาจะใส่สีอ่อนกัน
แต่ถามว่ามันผิดดีไหมมันก็ไม่ได้ผิด ทองกับ
ไม่ทุกครั้งครับ ไม่ทุกครั้งเลยจริงๆ
ไม่รู้กลยุทธ์ใดๆทั้งสิ้น
หรือแม้กระทั่งการเตรียมแผนงานในการจะวันที่แถลงข่าวของกอง

อย่างวันแถลงข่าวเราก็ไม่ได้อยู่ในกอง
หลังจากนั้นเราได้รับการติดต่อหลังจากวันแถลงข่าวไปแล้ว
แล้วก็โอเค ขอเวลา สิบ นาที เดี๋ยวเราจะหาให้
หลังจากนั้นเราถึงได้หาแล้วก็เป็นการเข้ากองอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งการเข้าประชุมครั้งบันทึกการประชุมมีหลักฐานการประชุมชัดเจน ว่าใครประชุม
บ้างอะไร ว่าใครประชุมบ้างประชุมเรื่องอะไร อ่า

กลัวไหมครับว่าเขาจะเอาหลักฐานพวกนี้มา
ว่าเออเนี่ยเราเข้าจริงนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห
ไม่กลัวครับ เพราะจำได้เข้าไม่ถึงห้าครั้งแน่นอน
อย่างนี้นี่พูดได้ว่าเขากล่าวหาเราได้ไหมคะ อย่าอย่าใช้

น่ากลัว อือหือ ถ้าพี่เคนบอกว่าไม่มีหลักฐานในการเข้าประชุม
แล้วหลักฐานในไลน์กรุ๊ปมีไหมคะ ในไลน์กรุ๊ป

อยู่แค่ในไลน์ของลูกค้าสปอนเซอร์

เราจะไป set up งานได้เมื่อไหร่แค่นั้น
ถ้าตัวเคนเอง

เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นเลย

เราจะไปยืนค้ำหัวผู้ใหญ่ไหมครับ อ่า

ขออนุญาต แค่นั้น

น้อม นบนอบนอบนอบก็ดีนะครับ

ถ้าผู้ใหญ่นั่งอยู่แค่นี้แล้วเรา
ค้ำหัวมันก็เป็นอากัปกิริยาที่ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
ด้วยคาแรคเตอร์ด้วยอุปนิสัย

ถ้าถ้าใครรู้จักเราดี
ก็จะรู้ว่าเนี่ยนี่คือ character เรา

ย่อถอนสายบัวจนถึงพื้นจนแบบ

ครับ อือหือ ก็คือยืนยันว่าไม่ได้ไปขอโทษไม่ได้ไป

หนูขอยืนยันค่ะ หนู

นั่งตรงข้ามกับพี่ปุ้ยแล้วก็ไหว้ค่ะ
ถามเฉยๆอยู่เมื่อกี้พูดแทรกเออคือ เอมคิดว่ามัน

คนเราก็ต้องมีสิทธิ์ในการปกป้องตัวเองนะคะ
แล้วที่สำคัญก็คือการที่ใครจะมาตัดสินก่อนได้อะ
เขาควรจะได้รับฟังความทั้งสองข้าง
ซึ่งก็ยังมีคนที่รักและสนับสนุนเอมที่รอฟังเอมอยู่เสมอ
หากว่าเอมไม่ออกมาในวันนี้ เอมคงทำให้พวกเขาผิดหวังมาก
เพราะฉะนั้นมากกว่าการกลับไปแข่ง
มันคือการเคลียร์ตัวเองค่ะทำตัวเองให้โปร่งใส
แล้วก็ให้เข้าใจตรงกันว่าความจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
หนูไม่เคยพบพี่อ้ำหลังจากนั้นเลยค่ะ
ก็ต้องถามคนโพสต์ไหมคะพี่
ใช่ค่ะหนูหนูไม่ได้พูดค่ะคือ วันสุดท้ายที่เอ็มเจอเขาก็วันวันกลับจากหัวหินนะคะ
มันก็เหมือนกันนะคะ คือไม่ได้เจอก็คงไม่ได้หัวเราะด้วยเหมือนกัน
เจมส์ครับระวัง การการการให้สัมภาษณ์สื่อ หรือว่าทัศนคติในการตอบคำถามของเราเนี่ยมันอาจจะทำให้ ผู้ใหญ่บางคนไม่ชอบและเรา
โดนต้องมาอยู่ในสถานการณ์นี้หรือเปล่าคะในมุมมองของเราคิดแบบนั้นหรือเปล่าคะ อืม
ต้องยอมรับนะคะว่าการถูกใจชอบพอใครสนับสนุนใครอะ
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล แล้วแต่ใจคนอื่นจะคิด
ซึ่งหลายคนก็ไม่ได้แยกออกจากหน้าที่การงาน
หลายคนก็แยกออกจากกันได้
เอมมองว่าการเป็นนางงามหรืออาชีพต่างๆ มันมีบริบทหลายอย่าง
มีเงื่อนไขหลายอย่างที่มันทับซ้อนกัน
ซึ่งมันคงไม่ได้เหมือนกันไปซะทุกอย่างว่าอันนี้แยกได้
แต่อีกอันนึงกลับแยกไม่ได้
ซึ่งเอ็มคิดว่าตามการตีความของทุกคนนะคะ
บางคนก็อาจจะคิดว่าเอมไม่ได้เหมาะกับที่ตรงนี้
ซึ่งเอมไม่อยากจะคิดว่าเอมไม่ได้รับการสนับสนุน
หรือว่าเอมถูกกลั่นแกล้ง เพราะเอมเชื่อว่ากองมีความชอบธรรม
แล้วที่สำคัญคือเอมคิดว่า ด้วยทัศนคติแล้วก็หลาย ๆ อย่างอะค่ะ
ในเมื่อมันทำให้เรามาอยู่จุดนี้ได้
มันก็คงไม่ใช่สิ่งที่เราต้องปิดบัง
ที่สำคัญคือไม่ใช่สิ่งที่เราต้องละอายที่จะพูด
เพราะทุกเรื่องที่เอมพูดออกมาเอมคิดแบบนั้นจริงๆ
และที่สำคัญคือเอ็มเห็นว่าความกล้าที่จะพูดในสังคม เป็นเรื่องที่ต้องมีคนเริ่ม
ทุกครั้งที่คุณจะทลายกำแพง คุณต้องทุบครั้งแรกเสมอ
แม้ว่าคุณต้องทุบด้วยกำปั้นเปล่า คุณก็ต้องทำ

เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งที่เอ็มพูด บีบคั้นให้เอ็มอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่น่าพึงพอใจ
ก็ต้องขอบอกว่าเอมไม่เสียดายแล้วเอมก็ไม่เคยเสียใจค่ะ
หลายคนสงสัยเพราะว่าอย่างการที่จะมาแถลงข่าววันเนี้ย ถ้าเป็น ไปมา อืมเหมือนว่าเราโดน บีบ อะไรเออ ตอนแรกจะแถลงที่ร้านอาหารแล้วต้องย้ายมาเข้ารายการแล้วเอารายการก็ไม่ได้เข้าอีกต้องมาแถลงตรงนี้ นะตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนไป เปลี่ยน มา มันมี เหตุผลอะไร นอกเหนือจากนั้นไหมคะว่าทำไมถึง ต้องเปลี่ยนกระทันหัน อันนี้อันนี้ถ้าพูดไปมันจะกระทบหลายฝ่ายนะคะ โดนบล็อกจริงหรือเปล่า
เพราะว่ามัน มันเซนซิทีฟมัน
แต่มันมีเหตุผลบางประการที่จะต้องเลื่อน
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุผลของที่ที่เป็นความประสงค์ของเรา

ไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ ทำไมมันจะต้องถูกเลื่อน

ว่าการเปลี่ยนสถานที่ไม่ได้เกิดจากตัวเชอเอมจะเปลี่ยนเอง ไม่ค่ะ ไม่ได้เกิดจากเอมเลยค่ะ การไม่เข้ารายการก็ไม่ได้เกิดไม่ใช่เกิดจากเชอเอมเลยบอกว่าไม่เข้าแล้ว เอมเป็น

นางงามคนหนึ่งที่ยังไม่รู้ว่าจะได้แข่งต่อไหม

ต่อจากนี้คิดไว้ไหมคะว่าถ้าทางกองประกวดเองเขาก็เหมือนปล่อย
ลอยแพเราเลยโดยที่จะไม่แจ้งว่ากิจกรรมต่อจากนี้มีอะไรแล้วเราจะทำยังไงต่อไป
ก็เบื้องต้นเอ็มก็ไม่ได้อยู่ในไลน์ของผู้เข้าประกวดแล้วนะคะ
ไม่ว่ากรุ๊ปใหญ่หรือย่อยก็ตาม
ซึ่งถ้าสมมุติเขาให้โอกาสเอ็มได้กลับไปอะค่ะ

แต่ถ้าเขาเลือกที่จะยุติการประกวดของเอมอะค่ะ
เอ็มก็น้อมรับก็อย่างที่บอกว่าเราไม่มีอะไรจะแย้ง statement ที่มันเป็นทางการ
เพราะว่าเมื่อมันเป็นแถลงการณ์จากกองอย่างเป็นทางการแล้ว
มันแปลว่าได้รับการเห็นชอบจากคนหลายคน
ที่สำคัญคือกระทำด้วยความคิดถี่ถ้วน
พอถึงตอนนั้นเอ็มก็ไม่มีอะไรจะแย้งค่ะ
ไอ้กรุ๊ปไลน์นี่คือเขา leave เราออก

เราอยากจะขอโอกาสจากกองอะไรยังไงบ้าง
เดินทางกัน อะเดี๋ยวเดี๋ยว อะอ๋อโอเค เมื่อสักก่อนแถลงข่าวค่ะพี่ปุ้ยมีการโพสต์บอกว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรขออย่าดึงกองประกวดเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าจะปรักปรำอะไร
มีหลักฐานที่ชัดเจนห้ามกล่าวลอยๆนะคะ อันนี้คือเราอยากจะชี้แจงเรื่องนี้ยังไงไหมคะ จริงจริงจริง
ในส่วนตรงนี้นิด้าขออนุญาตตอบแทนละกัน เพราะมันก็เกี่ยวข้องในเรื่องของการอาจจะไปหมิ่นเหม่
ในข้อกฎหมายอะไรแต่ว่าอย่างที่เกริ่นเปิดไปเบื้องต้นเลยว่า
จริงไม่ได้อยากจะมานั่งอยู่นะวันนี้นะคะ
แต่ด้วยสถานการณ์มันพาไปแล้วจนดึงมาเป็นชื่อทั้งทางพี่เคนแล้วก็ทางตัวน้องเชอเอมเนี่ย
การนิ่งเงียบก็ถือว่ายอมรับว่าสิ่งที่ที่ถูกออกมากล่าวนั้นเป็นเรื่องจริง
ซึ่งมันมีความจริงอยู่บ้างและมีความที่ไม่จริงอยู่บ้างในโลกโซเชียลนะคะ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อถึงจุดนี้ที่เราคิดว่ามันมันเราถูกทำเอ่อ ทำร้ายนะคะจากทางโซเชียลแล้วกันมากจนเกินไปแล้ว
มันมีวิธีเดียวที่เราจะต้องออกมาพูดเพื่อปกป้องตัวเอง
ดังนั้นเนี่ยในการออกมาพูดเพื่อปกป้องตัวเองนะคะ
จริงเจตนาเราก็จะพยายามระมัดระวังที่สุดที่การพูดครั้งนี้จะไปก่อให้เกิดความเสียหายกับใครอีก
แต่ว่ามันไม่มีทางเลี่ยงได้ ดังนั้นแม้มันหากว่ามันจะกระทบอยู่บ้างนะคะ
ยังไงก็ตามเราก็จะถือว่าเราเราอยากให้ถือว่านี่คือการปกป้องชื่อเสียงของทางฝ่ายน้อง นะคะ
มันก็จำเป็นต้องทำแล้วเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ
แต่หลังจากการแถลงนี้เอ่อมันจะเกิดอะไรขึ้นก็คิดว่าเราก็คงต้องยอมรับต่อไปค่ะ
เอมคิดว่าสุดท้ายก็คงต้องพูดคุยกันนะคะ
แล้วถ้ามันมีเรื่องที่ให้อภัยกันได้ เอ็มก็คิดว่าแม้เอ็มจะเป็นเด็ก แต่เอ็มก็เป็นฝ่ายตรงข้ามของเขาเช่นกันในกรณีนี้
เพราะฉะนั้นเอมจะขอเป็นฝ่ายที่ไม่ถือสาหาความ
และที่สำคัญก็คือขอโทษกองก่อนกับความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้น
เพราะเอมเชื่อว่าการที่เราเหมือนกับสมมุติเราชกหน้าคนคนนึงอะค่ะ
ถ้าเขาชกเรากลับอะมันก็คือการตีกันไปกันมาที่ไม่สิ้นสุด
การที่จะหยุดความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้อะมันคือต้องมีฝ่ายหนึ่ง
ยอมให้อภัยก่อนเสมอค่ะ
หนูเริ่มต้นมาจากการเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลย
วันพรุ่งนี้หรือต่อให้หนูประกวดจนจบแล้วหนูไม่ได้ตำแหน่ง
วันรุ่งขึ้นหนูคือคนธรรมดา แล้วมันก็คือชีวิตเดิมของหนูตลอดค่ะ
ไม่เกี่ยวกับว่าหนูมีชื่อเสียงหรือหนูไม่มี มันจะกระทบกับชีวิตส่วนอื่นเราด้วยไหมอะเพราะว่ามันไม่แค่ไม่
ต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้ก่อนอื่นเลยเอมไม่ได้ทำงานอะไร

แต่ชีวิตส่วนตัวของเอมอะค่ะ
คือมีหลายคนที่คอมเมนต์
ด่าทอแล้วก็ใช้คำพูดที่กระทบกระเทือนจิตใจกับคนรอบข้างของเอม
ถ้าความผิดมันอยู่ที่เอม
แล้วถ้าคุณคิดว่าไม่ถูกต้องหรืออะไรยังไงก็ตามอะค่ะ
ก็อยากจะให้ลงกับเอมเสมอ
เพราะในเมื่อเราทำหรือคุณคิดว่าเราทำ
มันคือความรับผิดชอบที่เราต้อง take
แต่ไม่ใช่ลงกับคนรอบตัวที่เอมรัก
เพราะแม้ว่าเราจะรักเขาหรือว่าเขามีความสัมพันธ์กับเรา
ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ตลอดเวลา
และที่สำคัญคือเขาไม่ควรมารับผิดชอบในเรื่องนี้
ครอบครัวเราว่ายังไงบ้างคะเอ
ไม่ค่อยได้คุยกับที่บ้านค่ะ เพราะส่วนหนึ่งก็คือเขาจะเครียดมาก
ต้องบอกว่าเอ่อเอมเป็นลูกหลงแล้วก็ตลอดมาที่เราทำงานนะคะ
พ่อแม่เราไม่ได้ช่วยดูแลเราตรงนี้ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เข้าใจวงการบันเทิง
เอมเลี้ยงตัวเองตลอดแล้วเอมก็ดูแลตัวเองในเรื่องการงานมาตลอด
แม้แต่วันนี้ก็ตาม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ค่ะเอ็มไม่ขอความเมตตาให้ตัวเอ็มเอง
แต่ขอให้คนรอบตัวของเอมที่เขาไม่รู้เรื่องอะไร
เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการประกวดคืออะไรหรือว่าเกิดอะไรขึ้นในกอง
มีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับไหมครับที่วันนี้เขาดูเราอยู่
ขอบคุณที่อยู่กับหนูมาตลอดนะคะ
แล้วก็อยากให้จดจำเอมในฐานะคนธรรมดา
ที่เคยมีโอกาสได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน
มันไม่ใช่ว่าเราจะไม่พิจารณาถึงสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว
แต่ถ้าเอมยังเดินหน้าทำอะไรต่อไปสักอย่าง
มันไม่ใช่เพราะว่าเอ็มอยากจะปฏิเสธอดีตหรือปัจจุบัน
แต่มันเป็นเพราะเราคิดว่าสิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้
คือการที่เราสรรสร้างสิ่งใหม่เพิ่มในอนาคต
แล้วเราทำสิ่งที่ดีกับคนอื่นต่อไปเรื่อยๆ
ที่สำคัญคือเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเสมอ
ไม่ว่าวันนี้เราเป็นใครหรืออะไรก็ตาม
เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปอะค่ะแม้ว่าจะสิ้นสุดฐานะผู้เข้าประกวด
หรือมีผู้ชมไปแล้วเอมจะขอรับผิดชอบในส่วนนี้
ด้วยการใช้เสียงของเอม ภูมิปัญญาของเอม ให้เป็นประโยชน์กับทุกคน
แม้ว่าน้ำหนักของโลกทั้งใบจะกดลงมาบนบ่าของเอม
แต่เอ็มก็จะทำต่อไปแม้ว่ามันจะทรมานแล้วก็หายใจไม่ออก
อยากจะสู้ทั้งที่รู้ว่าเอมไม่ได้อะไรเลย
เพราะว่าในวันนี้เรื่องที่เกิดขึ้นมันส่งผลกระทบกับตัวเรามากเหลือเกิน
หนูอยากจะสร้างตัวตนใหม่ของหนูขึ้นมาที่ทำเพื่อคนอื่นได้
แล้วหนูคงไม่ต้องเจ็บปวดแบบนี้อีกแล้ว
ก็ขอบคุณกองที่ให้โอกาสเอมได้แถลงข่าวในวันนี้ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่มีคำตอบจากกองเอ็มก็คงไม่กล้าที่จะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน
เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับการยืนยันเอมถือว่ากองได้ให้โอกาสและให้ความเป็นธรรมกับเอมแล้ว
ที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะคนในกอง ที่นี่มีสื่อมากมาย
ที่สำคัญคือมีคนทั่วประเทศดูเอ็มอยู่
และที่สำคัญมันจะเป็นการตัดสินของกาลเวลาและการเปลี่ยนแปลงของสังคมในอนาคตด้วยค่ะ